คุณผู้ชมค่ะมาส่องหน้าใหม่ใช้ไลกว่าเก่าอีกดีกว่านะคะ
ก็หลังจากที่บินไปอัพหน้าที่เกาหลี

ขอดูหน้าใหม่หน่อยเป็นยังไงบ้างนะคะ
ถือว่าเคาะเลยตัดสายสดืออีกแล้ว
เป็นงานแรกเลยหลังจากทำหน้ามาใหม่นี่คุณผู้ชมนะฮะ
ส่องซูมให้คุณผู้ชมได้เห็นแบบชัดกันไปเลยนะคะ
หลายคนบอกว่าเรียกโอปป้าให้เลยแล้วกัน

ก๊อฟบอกว่าตอนนี้พักหน้ามาเดือนกว่าแล้ว
คุณผู้ชมก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางบ้างแล้ว
การทำครั้งนี้เนี่ยทำเพื่อแก้ไขจากการทำครั้งที่แล้วนะ

เขาบอกว่ารู้สึกว่าจมูกมันยังใหญ่ไป
หลังจากทำมาค่ะหลายคนที่เข้ามาให้คอมเมนต์กำลังใจ
ก็พี่ก๊อฟบอกว่าอ่านแล้วขอบคุณมากเลย
ส่วนเรื่องคนที่เคยมาวิพากษ์วิจารณ์บูลลี่
ก๊อฟบอกว่าอยากให้คนเหล่านั้นที่วันมานั่งด่าคนอื่นนี่นะ

ปีนี้สมัยนี้เขาไม่บูลลี่กันแล้วไปฟังเสียงพี่ก๊อฟกันหน่อยค่ะ

ก็มีคนถามว่าทำทำหรือยัง
เพราะว่ามันไม่มีแผล มันไม่บวมมันไม่อะไรเลยอะไรอย่างนี้
คือจะบอกว่าที่คุณเห็นกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ

ตรงนี้มันยังแข็งอยู่
เวลาทานอาหารเผ็ดอะไรก็ยังมีแสบอยู่นะครับ

เพราะคือมันต้องรอประมาณ สามถึงหก เดือน
ถึงจะเห็นชัดเจนว่าพอมันลัดเข้าไปแล้ว

คนเขามองไปแบบทำเพื่ออะไร

คุณอยากจะเอาเรื่องพวกนี้มาใส่ในหัวคุณเหรอ?
บางทีความพึงพอใจคนเรามันก็ไม่เหมือนกัน
คุณผู้ชมเอาเป็นว่าคนที่ทำศัลยกรรมทุกคน
เขาก็มีความหวังว่ามันจะดีขึ้นแล้วก็แฮปปี้ขึ้น
เพราะฉะนั้นนะคะเป็นกำลังใจให้เขาดีกว่า
ถ้าแบบเราดูภาพแล้วมันไม่ถูกอกถูกใจเรา

แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ